เหตุการณ์นี้ครับคนขับรถเก๋งสีดำเนี่ยขับชนแล้วหนีชนแล้วหนีคู่กรณีเนี่ยเจ็บหนักถึงขั้นนะฮะมีเลือดออกในสมองแขนหักแล้วก็ตาเนี่ยคือเส้นเลือดฝอยในตาเนี่ยมันแตกต้องเสียค่ารักษาพยาบาลนะครับหลายอาการเนี่ยไปเกือบสองแสนบาทคุณผู้ชมมาดูฮะเหตุการณ์นี้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วง๕
รถเก๋งคันสีดำมาครับชนแล้วชนแล้ว มอเตอร์ไซค์ล้มไปแล้วเห็นไหม นั่นน่ะ สองคนน่ะไปโอ้โหกระเด็นเลยอะ อืม
เธอล้มและทั้งคู่นะฮะก็ล้มลงรถคู่กรณีหนีไป
จากนั้นครับกู้ภัยก็นำตัวเธอส่งโรงพยาบาล
คุณหมอตรวจร่างกายของเธอพบว่าหนึ่งเลือดออกในสมองสองแขนหักข้อศอกแตกนะฮะ
เส้นเลือดในตาข้างขวาเนี่ยแตกนอกจากนี้ยังมีบาดแผลที่แขนใบหน้าอีกหลายแห่ง
เนี่ยฮะรักษาแบบนี้เลยนอกจากนี้นะครับยังมีบาดแผลที่แขน
คุณหมอตอนนี้ให้ออกจากโรงพยาบาลได้แล้ว
ค่ารักษาพยาบาลที่ควักกระเป๋าจ่ายไปเนี่ย หนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพันหกร้อยเก้าสิบแปด บาท
โอ้โหเธอบอกเธอเบิกประกันแล้วก็พรบรวมกันได้หกหมื่นบาทเท่านั้น
นอกจากนี้เธอยังบอกด้วยว่าหลังเกิดเหตุไปแจ้งความไว้ที่สพเมืองสมุทรปราการ
แต่คดีไม่คืบหน้าตำรวจบอกแค่ว่าภาพมันไม่ชัดคุณ
กล้องวงจรปิดที่เธอได้มาเธอบอกเธอไปดิ้นรนหามาด้วยตัวเองนะ
และอยากจะให้คู่กรณีออกมารับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วย
รู้สึก แค่ว่ามี รถสี ดำ ๆ เข้ามาเข เพราะเธอต้องหยุดงานมารักษา ตัวครับ

มาปกติ รู้สึกแค่ว่ามีรถสีดำดำเข้ามาข้างข้างรถ
แล้วทีนี้ตัวเราก็คือภาพตัดไปเลยจำอะไรไม่ได้เลย
ดีขึ้นแล้วค่ะ แต่ว่ามีเจ็บแผลผ่าตัด

พรุ่งนี้หมอมีหมอกระดูกนัดกับหมอศัลยกรรมนัดค่ะ

สมองยังมีเลือดออกอยู่ คุณหมอนัดอีกทีวันที่หนึ่งมีนา
กรณีเบิกพรบถ้ามีคู่กรณีจะได้แปดหม
แต่ทีนี้เราไม่มีคู่กรณีเราก็เลยเบิกได้แค่สามหมื่น
ใครอยู่ในเหตุการณ์พอจะมีหลักฐานช่วยเธอนะส่งไปให้เธอหน่อย
และใครที่อยู่ในเหตุการณ์วันนั้นแล้วทำให้เกิดสิ่งนี้ก็ช่วยแสดงความรับผิดชอบด้วยนะคะ
นี่ทำงานก็ไม่ได้ต้องจ่ายค่ารักษาเอง